เรื่องราวของอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ
ที่มีทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัยประมาณ สองถึงสาม ขวบ
ที่เสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นใต้ดินเหมือนกัน

ที่ชื่อว่าคุณยองวีเตนะครับ

แต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องของคุณยองวีเต
ซึ่งเป็นสมาชิกคริสตจักรชาวสิงคโปร์ที่รอดชีวิต
พร้อมกับลูกชายของเขาวัยสิบเอ็ดขวบ
ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์
ข้อความที่น่าสะเทือนใจเหลือเกินที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ

ก่อนจะไปหลบแถวแผนกของสด
พร้อมกับกอดลูกชายที่กำลังตัวสั่นไว้แน่น
แล้วก็ย้ายไปที่ห้องเก็บของ
พบกับพ่อแม่ลูกครอบครัวหนึ่ง
ครอบครัวนี้มีลูกสาวอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ
ในห้องดังกล่าวนั้นมีคนอยู่ประมาณสิบคน
ปิดไฟปิดประตูเงียบ

หวาดกลัวทั้งหนาวและอึดอัด
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะ
ก่อนที่จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อติ๊ก
ชักชวนให้ทุกคนหาที่ซ่อนใหม่
เป็นห้องควบคุมไฟที่อยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อย
คุณยองวีชวนชายอีกคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นพ่อของลูกสาวคนนั้นไปด้วย
แต่ว่าครอบครัวนั้นบอกว่าจะขออยู่กับภรรยาที่นี่
ก็คือครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัย สองถึงสาม ขวบ
นั่นเป็นบทสนทนาครั้งสุดท้ายของคุณยองวีกับครอบครัวนั้น
เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงนะครับเสียงปืนดังขึ้น
มันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆประชิดเข้ามาเรื่อยๆ
พวกเราอยู่ในห้องมืดแคบเจ็ดคน
ก่อนได้ยินเสียงลูกสาวของครอบครัวที่เมื่อกี้ชวนหนีออกมา

ลูกสาวเนี่ยร้องกรีดร้องเสียงดังเพราะน่าจะตกใจจากเสียงปืน
กรีดร้องไม่หยุดแล้ววินาทีอันแสนโหดร้ายก็เกิดขึ้น
เสียงปืนระดมยิงเข้าไปที่ประตูหลายนัด
ฆาตกรถีบประตูปั้งเข้ามาในห้องที่พ่อแม่ลูกอยู่ในห้องนั้น
ห่างจากกลุ่มของคุณยองวีประมาณแค่สองเมตรเท่านั้นเอง
เพราะว่าคุณยองวีกับคนอีกเจ็ดคนหลบเข้าไปอยู่อีกห้องหนึ่งแล้ว

คุณยองวีได้ยินเสียงฆาตกรตะโกนเรียก
และเด็กหญิงยังคงกรีดร้องเสียงดัง
และเสียงพวกเขาค่อยเงียบหายไป
ตามมาด้วยเสียงปืนที่ดังขึ้นไปเรื่อย
เสียงพวกเขาเหมือนห่างออกไปเรื่อยเป็นระยะระยะ
คุณยองวีขณะที่อยู่ในห้องกอดลูกชายไว้แน่น
ลูกชายของเขาไม่สบายและกลัวว่าจะส่งเสียงไอ
คุณยองวีได้แต่นึกถึงภรรยาของเขา
คือภรรยาของคุณยองวีเป็นคนไทยนะ

กลัวว่าตัวเขาเองแล้วก็ลูกชายคนเล็ก
จะไม่ได้เจอหน้ากันอีกกับครอบครัวนะครับ

ก็ยังติดต่อกับเพื่อนภายนอกได้เรื่อย
และหันมาบอกกับผู้ชายที่อยู่ในห้อง

บอกว่าหากถึงเวลาคับขันพวกเราต้องสู้
คุณติ๊กจะเปิดก่อนคือจะใส่คนร้ายก่อน
แล้วผู้ชายทุกคนต้องช่วยกันจับคนร้ายมันไว้
พอที่จะถ่วงเวลาให้กับผู้หญิงและให้เด็กหนีได้บ้างคุณ
เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในห้อง มัน น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ

กระทั่งเวลาประมาณตีสามความช่วยเหลือจึงมาถึง
เจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษหลายสิบนายให้สัญญาณยิงเปิดทางสามครั้ง
เมื่อสิ้นเสียงปืนครั้งที่๓
เจ้าหน้าที่หน่วยรบบอกให้คนทุกคนวิ่งไปกับเขาทันที
คุณยองวีก็วิ่งทันทีพร้อมกับลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบ
แต่ปรากฏว่าพลัดหลงกับลูกชายในจังหวะชุนละมุน
และร้องขอเจ้าหน้าที่ให้ช่วยหาลูกชายของเขา
เจ้าหน้าที่พยายามบอกให้ใจเย็นและให้ความมั่นใจว่า
ลูกชายของเขาจะอยู่ในมือตำรวจ
และสามารถที่จะตรวจสอบได้แล้วว่าอยู่ในมือตำรวจจริงและปลอดภัย
จนกระทั่งคุณยองวีได้พบหน้าลูกชายของเขา
วัยสิบเอ็ดขวบที่กอดกันแล้วก็ผ่านเหตุการณ์ร้ายมาด้วยกัน
แล้วก็พบหน้าลูกชายคนโตของเขาอีกครั้ง
พร้อมกับภรรยาที่โรงพยาบาลมหาราช
คุณผู้ชมครับโพสต์นี้ถูกแชร์ต่อผ่านสังคม

มีผู้คนเข้ามาแสดงความเสียใจ
โดยเฉพาะกับครอบครัวพ่อแม่ลูกสาววัย สองถึงสาม ขวบที่เสียชีวิต

เมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ที่ เด็กนักเรียนที่เหมือนไปเรียนดนตรีเนี่ย
พ่อแม่ผู้ปกครองก็พาไปหลบอยู่ในห้องหลังโรงเรียนดนตรี

แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือออกมาได้
แล้วก็มายังจุดที่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งนี้
เป็นสถานที่เหมือนรวมพลแล้วก็วิ่งหนีกันมานะครับ
โอ้โหฟังเรื่องราวต่างมันยังมีออกมาเยอะนะคุณนะ